สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกตสมครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับมีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมอุ่นเครื่องฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี

ติดตามบรรยากาศได้จากคุณวิลวิทเจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอีรักที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
ในวันพรุ่งนี้ถือเป็นเกมที่ทีมชาติไทยจะได้ลงทีมอย่างเป็นทางการเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ก่อนศึกชิงแชมป์เอเชียที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมเดือนหน้าแล้วนะครับ
บรรยากาศในขณะนี้ครับตัวแทนจากทั้งสองทีมนั้นก็กำลังขึ้นแถลงข่าวความพร้อมนะครับ
โดยมีผู้แทนจากสมาคมคือพลตำรวจโทพิสันจุลดิลก
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นายวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
พร้อมตัวแทนทั้งสองทีมครับ

แทนที่ของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ
ก็เปิดเผยว่าสภาพทีมในขณะนี้พร้อมสมบูรณ์
โดยรอเช็คความฟิตของยิมวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญหนึ่งคนครับ
ส่วนผู้เล่นรายอื่นนั้นก็พร้อมลงสนาม
คาดว่าเกมกับอีรักษ์จะสลับหมุนเวียนผู้เล่น
ให้ได้ทดลองระบบนะครับส่วนผลการแข่งขันเป็นเรื่องรอง
เพราะต้องการทดลองทีมและผู้เล่นที่เหมาะสมครับ
ส่วนนักเตะของทีมอย่างเจนรบสัมภาวดี
ก็บอกว่าแมชนี้ผู้เล่นทุกคนมุ่งมั่น

และขอให้แฟนฟุตบอลเป็นกำลังใจเชียร์ทีมด้วย
ว่าต้องการที่จะสร้างทีมไปแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในปีหน้าครับ
หลังจากที่ผ่านมาคว้าอันดับที่สามจึงถือว่าเป็นการทดลองทีม
และทีมไทยก็มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นในเวลาที่ผ่านมานะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเริ่มเข้าสัญญาณนะครับ
และจะคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับแข่งขันที่สนามชนบุรีสเตเดียมนะครับ
เพื่อต่อยอดสู่การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียและศึกซีเกมต่อไปครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดในวันพรุ่งนี้เข้าสัญญาณเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ก่อนที่เกมจะคิกออฟในเวลา สิบเก้า นาฬิกาครับ